เห็นข่าวที่คนไทยมีน้ำใจให้กันเนี่ยก็ใจฟูทุกทีคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนนี้ครับขับกระบะไปแล้วไปตกถนน
แต่เป็นถนนบนดอยอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง อะ โอ้ โห
ตอนช่วยนี่ก็ยากคือกลัวคือเอาขึ้นมาก็ยาก
กลัวรถจะถลายลงไปอีกไปตามชาวบ้านเลยมาช่วยกันหน่อย

กันหน่อยมากันเพียบฮะ
ดีค่ะ ทุกคนวันนี้มินไม่ทันไลฟ์นะคะ พอดีฝนตกถนนลื่นรถตกข้างทางนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ห่วงใยมากๆค่ะ
โอ้โหอุปสรรคเพียบคุณผู้ชมฮะ
ตกถนนแล้วเป็นบนดอย

เธอคนนี้ไปตามชาวบ้านมาแล้วก็ถ่ายไว้ให้ดูความยากลำบากในการช่วยเหลือครั้งนี้ครับ
แล้วรถเธอตกถนนช่วงเที่ยง

พอชาวบ้านมากันหลายสิบคนบางคนเอารถไถมาเลยนะนี่ทางขวาเนี่ยรถไถส้มๆแดงๆเนี่ย
เอามาช่วยด้วยแต่ก็ ยกกระบะขึ้นมาไม่ได้ครับดึงขึ้นมาไม่ได้
ทำยังไงดีชาวบ้านไปตามเอ้ยในหมู่บ้านเรามีนี่หว่า
คนที่ชำนาญในการดึงรถตกถนนเนี่ยอะงั้นตามพี่คนนั้นมามาช่วยอีกแรงหนึ่ง
ผ่านไปตั้งแต่ฟ้าสว่างยันสี่ทุ่มฝนก็ตกเอาตกเอาในที่สุด
ดึงกระบะขึ้นมาได้ครับ แล้วสาวเจ้าของรถเนี่ย
คือเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์นะเมื่อสักครู่ตอนละ
ตอนที่ถ่ายไว้เธอยังบอกเลยช่วงวันนี้คงไม่ได้ไลฟ์นะ
เพราะว่ารถตกถนนอยู่ เธอเนี่ยบอกว่าทำให้เธอเข้าใจเลย
คำว่าน้ำใจเพราะชาวบ้านที่มาช่วยทุกคนเนี่ยช่วยด้วยใจจริงๆนะ

พยายามเสนอเงินให้ขอบคุณมากนะคะอุตส่าห์มาช่วยหนูเนี่ย

ทิ้งท้ายว่าขอบคุณสักล้านคำก็ยังไม่พอกับน้ำใจของชาวบ้านในครั้งนี้ครับ